อยู่ที่ขนมหวานแล้วก็ต้องไปขนมหวานกันต่อนะคะ
หนุ่มบ้านโป่งราชบุรีค่ะ
ไปช่วยคุณแม่ขายขนมหวาน
แต่เขาบอกว่าตัวเขาเองมาช่วยคุณแม่แล้ว
ทุกอย่างมันก็จะต้องมีการเติบโตมากขึ้น

สองช่วยกระจายรายได้ให้กับคนแก่ในชุมชน
ทำขนมแล้วเอาไปฝากคนแก่ในชุมชนให้ช่วยขาย
ดีจังเลย น่ารักนะเอาคุณเฉลิมวุฒิค่ะ
วิทยากุลวงอายุสามสิบสองปีนะคะ

ทำขนมหวานเป็นสิบชนิดเลยนะในร้านนั้นนะคะ

แล้วก็ลักษณะเจาะกลุ่มเป้าหมาย
ขายลักษณะรถเร่ค่ะ
สร้างมนต์เสน่ห์พบเห็นได้ยากในปัจจุบันนะคะ
แล้วก็แถมสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนค่ะ
คุณเฉลิมวุฒิบอกว่าเดิมคุณแม่เคยทำขนมหวาน
เพราะว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการที่
เคยไปเป็นลูกจ้างร้านขนมหวานนะคะแล้วก็มาเปิดกิจการของตัวเอง
ทำมาแล้วยี่สิบปีค่ะครับขนมหวานของที่ร้านเยอะมากเลยนะคะ
แล้วก็วัตถุดิบสดใหม่ทั้งนั้นเลยทองหยิบทองหยอดฝอยทอง
คุณสุภาษาราจะบอกให้ว่าข้าวเหนียวตัดนี่แหละทีเด็ดผมชอบมาก

พลาดไม่ได้เลยนะแล้วต้องกินคู่กับอะไรรู้ป่ะ อะไรคะ

เป็นโรคอะไรคะคุณจะไปหาหมอค่ะ

เม็ดขนุนค่ะ
วุ้นไข่วุ้นแฟนซีขนมต้มสาคูไส้หมู

ขนมชั้นข้าวเหนียวแดงสังขยาเผือกอ้วน
คือเยอะใช่ โอ้ย อะต่อได้ไหมไม่ไหวแล้ว อยากกินใช่ไหม
คุณเฉลิมวุฒิเองนี่นะคะเห็นคุณแม่ทำมายี่สิบปีแล้ว
อยากจะเข้ามามีส่วนในการผลิตและการตลาด
เปิดหน้าร้านให้ทำออนไลน์ให้ดีนะ

อกจากนี้ยังมีส่วนในเรื่องของรถเร่ที่ออกบริการลูกค้าถึงหน้าบ้าน

อะทั้งสองท่าน ค่ะ

ฉันอยากจะลองขนมข้าวเหนียวเหมือนคุณนะคะ

สวัสดีค่ะไม่มีประตูอยู่ตรงนี้ค่ะ
นึกว่าโดเรมอนไงเคาะประตู

กินนั่นนะคะกลิ่นมันจะตลบ
อบอวน จริง จริง แล้วราคามันแพงไหมราคาเท่าไหร่

วันนี้มาที่ไทยรัฐทีวีได้เลยค่ะ
มาเหอะที่ไทยรัฐเดี๋ยวยังไงผมเดี๋ยว
ผมไปแล้ว จะไปไหนแล้วรอเขาก่อนสิ

ลูกค้าก็สั่งทำเฉพาะงานพิธีต่างได้ด้วย
ไม่ใช่ต้องไปยืนรอเลขขายอย่างนี้อย่างเดียวนะคะ
ใครที่สนใจนะคะร้านหวานเจี๊ยบจับใจ

อยากให้ขับจากราชบุรีมากรุงเทพจริงเลยนะ